อย่างประเพณีโบร่ำโบราณสืบทอดเล่าขานกันมายาวนาน
งานทำบุญมหาชาตินั่นเอง

ประเพณีไหว้พระธาตุศรีคูณขึ้นมา

นี่เป็นการจัดงานใหญ่ที่วัดพระธาตุศรีคูณอำเภอนาแก่
จังหวัดนครพนมนะคะ
งานนี้เนี่ยมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้หลักผู้ใหญ่
ในจังหวัดมาร่วมงานกันมากมาย
นี่เลยแต่ละคนก็สวมใส่ชุดผู้ไทย
เผากะเลิงเผาย้อใส่มาร่วมงานแล้วก็ยังมีการรำถวายเป็นพุทธบูชาด้วยนะคะ
ตามความเชื่อที่ว่าจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนในพื้นที่
และนี่ก็คือถือเป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสานที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
แล้วก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการสักการะบูชาพระธาตุศรีคูณซึ่งเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในแปดพระธาตุประจำวันเกิดของจังหวัดนครพนมกันด้วยนะคะ
เสร็จพิธีแล้วคุณผู้ชมก็ต้องมาดูพิธีของขบวนแห่พระเวชสันดรชาดก

ถูกต้องเลยนะคะที่เรียกได้ว่าภายในขบวนเนี่ยก็มีการจัดอย่างสวยงามอลังการ ในขบวนนี้ก็จะมีการแห่ผ้าตำนานพระเวสสันดรชาดก
ขบวนต้นเงินรวมไปถึงขบวนศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของชาวบ้านจากชุมชนต่างๆจากหมู่บ้านต่างๆที่มารวมแรงรวมใจ
นี่ขี่ม้ากันมาขี่ช้างกันมานะคะตามความเชื่อตามเรื่องราวของพุทธชาดกที่สะท้อนกันมาสืบทอดกันมาของชาวอีสานนะคะแล้วก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในการสืบสานตำนานโบราณประเพณีแบบนี้ให้อยู่จนถึงปัจจุบันนี่แหละค่ะแต่ละท้องถิ่นเขาก็จัดกันอย่างยิ่งใหญ่นะที่จังหวัดอื่นๆเราก็นำเสนอกันมาอย่างต่อเนื่องเป็น
ราะว่าเป็นประเพณีบุญเดือนสี่หรือว่าที่สิบสองคลองสิบสี่ชาว อีสานที่ ยึดถือปฏิบัติกันมายาวนานนั่นเอง เอามาให้ ดูกันก่อนที่จะหมดเทศกาลช่วงนี้ไป อ๋อค่ะดูแล้ว เนี่ย จัดทุกจังหวัดจริงๆนะ ในภาคอีสานนะ ใช่ ก็เป็นประเพณีนะคะที่เขาสืบทอดกันมาแล้วก็เป็นความเชื่อด้วยนะคะก็เป็นงานบุญงานดีๆงานประเพณีแบบนี้เราก็จะนำมาเสนอคุณผู้ชมให้ได้ติดตามกันว่าแต่ละจังหวัดเขามีการจัดแล้วก็สวยงามยิ่งใหญ่อลังการยังไง